ส่วนใครที่อยู่พิษณุโลกช่วงนี้บ่ายสามนิดๆนี่เริ่มหิวเหมือนกันนะ
อยู่พิศนุโลกมีแผนกำลังจะเดินทางไปพิศนุโลกช่วยไปชิมให้หน่อยนะคะ
เราสองคนคงยังไม่ได้ไปเขาบอกว่าร้านนี้ส้มตำบ้านฉันมีเมนูอาหารเยอะมาก
แล้วเนี่ยที่เห็นอยู่นี้เค้กข้าวเหนียว เค้กข้าวเหนียว
เป็นเมนูยอดฮิตของร้านเลยนะคะใครไปแล้วก็ชิมแล้วหรือยังไงเนี่ยมาบอกหน่อยนะคะ
หน้าตาของเค้กข้าวเหนียวเป็นแบบนี้เองเห็นแล้วหิวค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่หนึ่งในร้อยเมนูของร้านส้มตำบ้านฉันที่อยู่ที่ตำบลสมอแขมอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ
เป็นเมนูพิเศษสำหรับลูกค้าครอบครัวที่มักสั่งกินบางครั้งก็สั่งไปเป็นเค้กวันเกิด
ดิฉันเคยเห็นบ้างเหมือนกันเค้กวันเกิดแบบนี้ นะคะ เคยเห็น
และเมนูนี้ต้องโทรสั่งจองล่วงหน้านะเพราะว่าเขาต้องเตรียมข้าวเหนียวเขี้ยวงู
มันเป็นลักษณะเหมือนข้าวเหนียวมูลนะคะไม่ใช่แบบข้าวเหนียวทั่วไป
ต้องนึ่งให้นิ่มเม็ดต้องสวยน่าทานมาใส่พิมพ์ขนมเค้กทรงกลมแบบนี้
ใส่ท็อปปิ้งท็อปปิ้งที่ลูกค้าเลือกได้เนี่ยมีเยอะ
หมูทอด หมูสามชั้นทอด ปีกไก่ทอด น่องไก่ทอดค่ะ นี่คือท็อปปิ้งนะ ค่ะ
ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดเริ่มตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไปจนถึงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ที่สำคัญไม่ได้มาแต่เค้กข้าวเหนียว
มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดให้ด้วยทั้งพริกปลาร้าน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกแจ่วบองน้ำจิ้มไก่คือมาทุกภาคเลยนะ
ทำวันต่อวันไม่มีค้างคืนแน่นอนค่ะและที่เห็นเนี่ย
น้ำลายสอนะคะเขาบอกร้านนี้เพิ่งเปิดมาแค่แปดเดือน
แต่ว่าผลตอบรับดีเกินคาดเพราะว่าเมนูมันเยอะจริง
เมนูอาหารทะเลก็สดใหม่เมนูตามฤดูกาลก็มี
ราคาจับต้องได้รสชาติแซ่บถึงใจใครมาแล้ว
มาอีกแน่นอนนะคะ พี่พกากองค่ะ เจ้าของร้านบอกว่า
อาหารทะเลเนี่ยสดใหม่เพราะเธอคัดเกรดอย่างดี
ส่งตรงมาจากหน้าแพรจังหวัดสุราชสตูนและสมุทรสาคร
และนอกจากเค้กข้าวเหนียวเมนูที่ขึ้นชื่อก็ยังมีอีกนะ
ไก่นาย่างน้ำปลาก้ามปูใบ้ลวกจิ้มตำทะเล
ยำส้มโอน้ำปูก็คือน้ำปูแหละนะและเมนูพื้นบ้านอย่างต้มยำปลาหมอนา
โอ้โห ดิฉันอ่านไปน้ำลายยืด ใครสนใจอยากลองชิมเค้กข้าวเหนียว
เมนูทะเลอื่นไปได้ที่ร้านส้มตำบ้านฉันเนี่ยค่ะ
อำเภอเมืองพิศนุโลก ร้านหยุดทุกเสาร์อาทิตย์อ่า
ต้องไปวันธรรมดานะหรือว่าถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
นะคะ โทรศัพท์ไปถามก่อนก็ได้เปิดไม่เปิดนะคะ
เนี่ยเบอร์ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ค่ะตอนตอนแรกเปิดมาเป็นเค้กข้าวเหนียว
ค่ะ หลังจากนั้นช่วงหลังๆมาดิฉันลืมเค้กข้าวเหนียวไปแล้วค่ะ
เมนูเยอะมาก เยอะจริงแล้วก็น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ ค่ะ